ไปดูเสาไฟค่ะแต่อันนี้ไม่ใช่เสาไฟที่เราเคยอ่านข่าวนะ
เป็นอีกเสาหนึ่งเสานี้เนี่ยอยากจะวิงวอนให้ช่วยดูแลหน่อย
เพราะมันตั้งอยู่กลางถนนคุณผู้ชม ยังไงฮะ
เนี่ยค่ะคือมันอยู่ในเขตถนนคือคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะชินนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปตรงนี้เป็นที่แรกแล้วไปตอนกลางคืน

ด้วยความเคารพนะครับที่นี่มีอะไรแปลก

เสาไฟต้นหนึ่งตั้งอยู่กลางถนน
แล้วบอกว่าฝากถึงผู้เกี่ยวข้องด้วยครับซอยประชาร่วมใจไปมาเมื่อเช้า
เกือบไปแล้วนี่คนโพสต์เขาโพสต์ไว้แบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่เลยค่ะ
ไปดูนะคะแล้วก็พูดคุยกับคุณสมปองอ่วมวงเปรม

บอกว่าเดิมเนี่ยถนนเส้นนี้มีเสาไฟอยู่ก่อนแล้วค่ะ

เพราะว่าเส้นเดิมจากการรังวัดที่ดิน

แต่ชาวบ้านสองฝั่งถนนก็ยินดีมอบที่
ให้กับอบตเพื่อสร้างถนนใหม่ฝั่งละห้าเมตร

มันก็เลยขยับเข้ามาอยู่เกือบกลางถนน

เพราะว่ามันไม่ปลอดภัยนะคะ

ทางการไฟฟ้าก็จะมารื้อถอนเสาต้นนี้ออกไปค่ะ

เพราะชาวบ้านเขาดีใจว่าถนนขยายอะไรอย่างนี้

เขารอคงรอการไฟฟ้ามาย้ายเสาไฟกันแหละ

ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะคะ

ขอบพระคุณมากเลยดำเนินการอย่างรวดเร็วเลยนะคะ